โดเรมีฟาซอลลาทีโด

ขวัญไล่เสียงคนเดียวโอเคอยู่
พอมันมีข้างหูเนี่ยอะไรนะ

เสียงหลงไม่เกรงใจใคร
นี่แหละเออความเสียงหลงนี่คือเสน่ห์อย่างหนึ่งของคุณแจ๊กกะลีน
คนนี้เหมือนกันพีคพัทรัสยาคุณผู้ชมค่ะ
หรือว่าพีคสยาล่าสุดเนี่ยเป็นนักร้องท่านหนึ่งไป

เดี๋ยวก่อนนะนี่เขามาจัดคอนเสิร์ตทำไมไม่ชวนกันบ้างเลย
เอาจริงยุคนี้เวลารับศิลปินเราต้องเตรียมพร้อมอะไรรู้ไหมคะ

ไม่ใช่ง่ายนะคะเป็นนักข่าวเนี่ยมันต้องเตรียมตัว
บอกเลยงานนี้พีคมากสมชื่อไปเลยจ้ะ
พรสวรรค์หรือจะมาต้านพรแสวง
อันนี้เป็นคำพูดที่ไม่เกินจริงสำหรับสาวพีคนะคะ

ด้วยร้องว่าไงนะแจ๊กกะลีนร้องไปซิ
พอได้แล้วค่ะ
เข้าไปแล้วค่ะ
เอออันนี้เป็นเพลงซิงเกิลที่สองนะคะ
ต่อจากเพลงแรกชื่อว่าคีย์ใจ
อันนี้เป็นซิงเกิลที่สองแล้วบอกเลยว่ามีสิทธิ์ที่จะบอกว่าดังมาก
คือเตือนสติคนข้างรักงมงายเขาเลิกกับเราแล้วแล้วก็พอได้แล้ว
หยุดแล้ว เลิกเพ้อเลิกเพ้ออะไรอย่างนั้น
และที่สำคัญชาวโซเชียลชื่นชมพัฒนาการในเรื่องของการร้องเพลงของพีคเนี่ย
เขาบอกว่าร้องดีขึ้นมากเพราะเพลงนี้เป็นเพลงช้าด้วย

บอกว่าได้โอกาสมาแล้วก็ต้องฝึกฝนเยอะค่ะ
ทำให้ได้มาดีที่สุดเลยเพราะว่ามันคือความฝันของพีคเองเลยนะ

ชีอยากจะเป็นนักร้องดูโอนะ
เออแต่ว่าได้มาเป็นแบบว่านักแสดงซะก่อน
แต่ว่าได้เป็นศิลปินเดี่ยวคุณผู้ชมค่ะโอ้โห

ส่วนเรื่องความรักกับอาตอสค่ะตอนนี้บอกเลยว่าแฮปปี้ดี
มีเวลาให้มากขึ้นเพราะว่าก่อนหน้านี้
ตอสนะถึงกับนับวันนะให้ปิดกล้องละครเลย

ไหนจะงานละครแล้วก็ยังมีผลงานเพลงอีก

ก่อนหน้าช่วงนี้คือแบบโปรโมทเยอะมาก

วันใช่เขาบอกเขาทนได้อะไรอย่างนี้
แล้ววันที่แบบพีคปิดกล้องเขาดีใจกว่าพีคอีกอะ

ก่อนหน้านั้นรับนับวันแบบถอยหลังสามคิว
เขาก็จะแบบอีกสามคิวอีกสองคิว
แบบว่า ดีใจเขาลุ้นว่าแบบเออมันจะมีเวลามากขึ้นอะไรเขาลุ้นกว่าเราอีกนะ
แต่ว่าพอปิดกล้องเราก็ได้ไปพักผ่อน

เพิ่งรู้ว่าตอสก็เป็นคนคลั่งรักคนหนึ่งเหมือนกัน

เป็นคนที่ดูแลแฟนดีมากเลยนะ
เป็นอีกหนึ่งนักร้องนักแสดงสาวที่งานแน่นละกัน
สำหรับคนนี้เห็นแบบนี้ค่ะพีคเนี่ยบอกเลยปกติงานละครเนี่ยไม่เคยขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะ
เออนะพอเป็นงานเพลงเท่านั้นแหละค่ะเวลาเข้าวัดทำบุญก็จะยกมือไหว้ขอให้เพลงเนี่ยปังแล้วก็ดัง
นี่แหละใจมันรักพี่รักในการเป็นนักร้องรักในการเป็นศิลปินจริงๆหนูอยากเป็นนักร้องเขาบอกอย่างนั้น
ส่วนเพลงนะคะส่วนแฟนเพลงพีคสยาค่ะ
สาวพีคบอกว่าเพลงใหม่อีกหกเดือนเจอกันค่ะซิสรอเลยนะคะตอนนี้ไปหัดเต้นเพลงพอได้แล้วค่ะ
ซีสไปก่อนก็แล้วกันเขาเต้นยังไงอะท่าเต้นเขายังไงเหรอ
หลายท่าหลายทางมาก เอาไปฝึกกันก่อนแม่แม่พี่ๆวางตะหลิวแล้วก็เต้นตามพี่ย่าไปก่อน นะคะ